เอาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนจิตป่วนมาป่วนสาวเกรทพัสสิตานะคะคราวนี้เนี่ยมาขอเลี้ยงดูคล้ายกับกรณีของแม่โบ
ค่ะแต่ครั้งเนี้ยหนักถึงขั้นขอชุดชั้นในขอกางเกงในเออ
แล้วก็ขอขนในที่ลับด้วยอะน่ากลัวมากคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งมีการรีเควสนะคะอย่างที่ดิฉันบอกไปเขาบอกว่าจะส่งราคาค่างวดให้เสร็จสับ
แถมพี่แกยังใจปั้มให้ทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะ งานนี้น้องเกรซก็เลยขอโพสต์แฉ
พร้อมกับเขียนข้อความตอบกลับและมีแฮชแท็กมารสังคมช่วยช่วงโควิด
โควิดกินแต่ปอดแต่สมองบอดบอดกัดกินหัวใจเออ
สอบถามล่าสุดค่ะน้องเกรสพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวเตรียมไปแจ้งความสายวันนี้ละ
เธอบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโหตกใจมากในชีวิตเนี่ย

และจะเอาชื่อนามสกุลที่โรคจิตส่งมา

ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าใช่คนนั้นจริงหรือเปล่า